อันนี้เลยค่ะ เป็นคุณผู้ชมทำยังไงอะคือเอารถเนี่ยไปติดเทอร์โบที่อู่แล้วปรากฏว่าทางอู่เอารถไปใช้ แล้วเกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุสภาพรถเอาให้ดู ก่อน ถ้าดอมกลับไปที่อู่จะไปเอา รถแล้วรถตัวเองเป็นแบบนี้ ครับอืม อาฮะ อุ๊ย โอ้โ ฮ เฮ้ย เออ

ติดเทอร์โบนะ โอ้โหแต่เป็นแบบนี้เลย

ไปเจอรถตัวเองแบบนี้จะรับได้เหรอ?

รับไม่ได้เลยกับสภาพรถแบบนี้เนี่ยนะคะ

แล้วช่างขอเก็บตังค์ไปก่อน

รถมันเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชม คือ

ใหม่เพื่อจะได้รถยนต์เนี่ยมันจะแรงขึ้นพี่เบิร์ตอ๋อเหรอ แล้วกลายเป็นว่า
เอ้าจะทำยังไงต่อคุณผู้ชมเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของรถกระบะคันนี้คุณศิระค่ะ
เล่าให้ฟังว่า หก พฤษภาผมเอารถกระบะของน้องชายไปไปซ่อมไปติดตั้งเทอร์โบที่อู่
แถวธัญบุรีคลองสองที่ปทุมมาแหละจอดรถทิ้งไว้ที่อู่
เพราะอู่บอกว่าพี่เดี๋ยวขอสั่งอะไรก่อนนะทีนี้ควักกระเป๋าจ่ายไปก่อนนะหมื่นสี่อะ
แล้วพอเอารถไปทำวันที่หกใช่ไหมวันที่เจ็ดอะ อู่โพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่ารถซ่อมเสร็จแล้ว ติดเทอร์โบเสร็จแล้วแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปรับรถ ครับ
ผมยังติดธุระอยู่ไงจนตอนค่ำตอนค่ำเนี่ยนะคะ
เจ้าของอู่เนี่ยโพสต์เฟซอีกทีนึงบอกว่าไงรู้ไหมขอโทษเจ้าของรถด้วย
ตอนนี้รถเกิดอุบัติเหตุโอ้โหถุงลม แอร์แบ็กแตกนะคือบอกแบบนี้ โอ้โห
บอกว่าเอารถเนี่ยไปลองเครื่องเลยเกิดอุบัติเหตุเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ติดเทอร์โบเสร็จแล้วแล้วทำไมต้องเอารถไปลองเครื่องอีก
อันนี้คือเขาก็แปลกใจไง หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินทางไปดูรถ อ่า
ขอดูสภาพรถหน่อยเถอะโอ้โห ซ่อมยังไงก่อนคุณผู้ชม
ซ่อมไม่คุ้มค่ะทีนี้เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่โรงพักเลย
ลองฟังดูหน่อยไหมฝั่งผู้เสียหายเขาได้รับข้อเสนออะไรจากทางอู่บ้าง
อะฟังค่ะ อยากจะบอกว่าข
มีความรับผิดชอบมากกว่านี้ครับพี่เพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปอะ ผมก็แนะนำเพื่อนผมไปหลายคันเนาะผมก็ให้ใจพี่ไปอะ แต่ตอนอย่างนี้ทำไมพี่ไม่ให้ใจผมกลับบ้างอยากให้พี่เห็นใจพวกผมมั่งนะครับ นี่คือเจ้าของอู่เขาบอกว่าจะซ่อม ให้นะ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียผลประโยชน์ในการใช้รถให้
หมื่นนึงเป็นเวลาห้าเดือนไม่ยอมหรอกค่ะ
ทางฝั่งเจ้าของเขาไม่ยอมเขาบอกว่าอ้าว
คุณทำรถผมแบบนี้คุณหารถใหม่ให้สิเรื่องนี้นะพอเอาโพสต์ลง
เฟซบุ๊กแล้วปรากฏว่าเฮ้ยคุณผู้ชม มีคนที่ไปซ่อมรถที่อู่ ฮะ
นี้แล้วเป็นผู้เสียหายคอมเมนต์ inbox มาหาเพียบเลย
โดนเหมือนกันเหรอ โดนเหมือนกันแต่โดนลักษณะแบบแอบเปลี่ยนอะไร
รถเอาไปซ่อมแล้วรถพังโอ้โหแล้วกรณีของเนี่ยของเจ้าของคันนี้ค่ะ
เขาบอกเขายังตกลงกันไม่ได้เลยเพราะว่าเขายืนยันบอกว่าไม่อยากได้ซ่อม
ก็สภาพข้างในแบบนี้เป็นดอมดอมรู้สึกยังไงอะมันยับขนาดนี้แล้วอะ
เขาบอกว่าผมอยากได้คันใหม่เท่านั้นไม่ต้องซ่อมให้ผม ครับ
ซ่อมเอาคันนี้ไปขายแล้วคุณไปจัดการเอง คือคนที่เขาเอารถไปทำขนาดนี้นะ
หนึ่งเขาชอบเขารัก โอ้โหแล้ว จริง แล้วสภาพแบบเนี้ย
ซ่อมมามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วหลังจากนี้คงมีปัญหาจุกจิกอีกเยอะเลยซ่อมนะ